มาดูเรื่องประหลาดกันหน่อยนะเดี๋ยวนี้เขาอยากดัง
ถึงขั้นต้องทำแบบนี้กันเชียวหรือ
ครับ เอออร่อยไหมเนี่ย ไม่ไม่ กินขี้โชว์ค่ะ ลองไหม
ไม่คิดด้วยซ้ำไป ค่ะไปดูคลิปกันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ

มีคนแนะนำมานะเขาบอกว่าไอ้เมืองสกอร์มันหวาน
ผมว่าถ้าหวานเราก็ต้องกินได้เนาะ แต่ก็
มันเหม็นเลยมากมากเลยนะทุกคน
มันก็ควรไม่ไหวอยู่แล้วล่ะ เออกินเข้าไปได้ยังไง
แล้วก็บอกว่าเหม็นแล้วก็อ้วนแล้วก็ แล้วก็จะบอกว่า
คุณผู้ชมคะใครที่ทานข้าวเช้าอยู่ขอโทษขออภัยอย่างรุนแรง
แต่เป้าประสงค์จุดประสงค์ที่อยากให้เอาคลิปนี้มาดูเนี่ย
คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้มันถึงขนาดนี้แล้วแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีบุตรหลานเนี่ย
สอดส่องพฤติกรรมด้วยนะเพราะล่าสุดมันเกิดอาการเรียนแบบแล้วนะ
มันเกิดการเรียนแบบแล้วนะคะเพราะว่าบางคนอยากดังไง
อยากมียอดแชร์เลยเยอะอยากมียอดไลค์เยอะก็เลยทำอะไรที่มันพิเรนแบบนี้ค่ะ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมีเพจสองเพจดังเขาก็มีการออกมาเตือนด้วยนะคะ
ใช่ครับมีเพจดังอย่างหมอแหลปแพนด้าออกมาโพสต์เรื่องราวสุดอึ้งอันนี้
คือเขาไปเห็นคลิปนี้แหละเขาบอกว่าตอนนี้วัยรุ่นที่ต้องการจะเรียกยอดไลค์ถึงขั้นกับโชว์
ขี้โชว์แล้วมีทั้งขี้ควายขี้วัวแม้แต่ขี้ไก่
แล้วแทนที่จะมีคนเข้าไปห้ามปรามว่าไม่ควรทำกลับมีสาวหลายคนเข้าไปยก
บอกว่าเป็นไอดอลอะ นี่ไงมันกลายเป็นเรื่องเป็นฮีโร่เป็นไอดอล ได้ยังไงอะนะครับ
พร้อมทั้งท้าทายว่าต้องขออภัยคุณผู้ชมนะ
เขาท้าทายผู้ชายคนนี้กลับว่ากล้ากินอุจจาระของตัวเองไหม
ซึ่งฝ่ายวัยรุ่นที่อัดคลิปเขาบอกว่ากล้าดิ กล้าด้วย กล้าด้วย
บ้าไปแล้วนะฮะก็เลยฝากเตือนวัยรุ่นแบบนี้ว่าต้องศึกษานะ
สิ่งสำคัญคืออุจจาระมันคือส่วนรวมของเชื้อโรค
ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียโปรโตซัวรวมทั้งพญาติมากมายอย่าไปกินเลย
ยังไม่หมดนะคะมีเพจดังอีกเพจหนึ่งก็คือเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ราม่าแอดดิกนะคะออกมาโพสต์บอกว่าวัยรุ่นที่อัดคลิป
โทษนะกินขี้แบบนี้เพื่อเรียกยอดไลค์
แล้วคนเนี่ยแชร์ไปสองหมื่นกว่าครั้งนะคะตอนนี้เนี่ยแถมมีเด็ก
เด็กรายอื่นเริ่มมีการท้าทายทำพฤติกรรมเรียนแบบแบบนี้ด้วย
พอมีคนเข้าไปเตือนก็ไม่ยอมฟังบอกว่าทำแล้วไม่เดือดร้อนใคร
พ่อแม่ผู้ปกครองช่วยสอดส่องดูแลพฤติกรรมของบุตรหลานด้วยว่า
จริงเนี่ยทำความเข้าใจกับเขาใหม่นะครับ
ขี้เนี่ยมันกินไม่ได้มันมีเชื้อแบคทีเรีย

ติดเชื้อในกระแสเลือดตายได้นะคะ

มีการท้ากันในโลกโซเชียลบ่อยนะอะไรแบบนี้